เป็นเรื่องของเพื่อนบ้านอีกแล้วค่ะแล้วทำไมเหรอ
มีการเอามีดมาฟันหัวแตกเอ๊ะเรื่องนี้สรุปคือมันยังไงกันแน่
คุณผู้ชมคุณป้าคนนี้ค่ะเขาอ้างว่าโดนเพื่อนบ้าน
เอามีดมาฟันหัวแตกแล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมต้องลองดูนะ
ว่าจริงแล้วมันเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นหรือเปล่า
ครับ เขาบอกว่าลุงตีหัวเขาแล้ว
อ้างว่าเป็นพ่อตำรวจด้วยจริงป่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่นี่ผมไปกับเขาผมไม่ไปไปไปไปไป จะลงให้ลงไปสลา ให้ลงไปสลา ถือให้ก็จริง มันละพูด อย่าพูด จะไปไหน มึง โอ้เนี่ยเรื่องของเรื่องที่คู่กรณีเนี่ยที่หัวแตกอยู่นะ
คู่กรณีของลุงเมื่อกี้ บอกว่าลุงเนี่ยอ้างว่าเป็นพ่อตำรวจด้วย ใช่ค่ะ
ใช่แล้วก็บอกว่าไม่กลัวใครด้วยไม่มีใครกล้าจับหรอก
โอ้โหทำไมดูฝั่งคุณลุงดูท้าทายจังเลยแล้วผู้หญิงคนนี้คุณป้า
คุณป้าสำราญชำนาญกุลเห็นใช่ไหมที่หัวแปะขาวแปะผ้าก๊อสอยู่เนี่ยค่ะ
หัวแตกคุณป้าน่ะไปโรงพักนะ
ไปที่สพบ้านฉางระยองแล้วก็บอกว่าคุณตำรวจ
เนี่ยป้าจะเรียกร้องค่ารักษาพยาบาล
เพราะว่าตาไหมน่ะเพื่อนบ้านวัยเจ็ดสิบปีน่ะมาทำร้ายฉันดูสิ
เอามีดมาฟันหัวฉันเย็บไปตั้งห้าเข็มนะเนี่ย
ป้าบอกแบบนี้ตอนนั้นน่ะนะฉันเดินเอาเหล้าเนี่ยไปให้ตาไหมที่หน้าบ้าน
แล้วตาไหมเอามีดตีมาที่หัวน่ะแล้วหาว่าฉันน่ะมาเซ้า ซี โอ้เขา ท้า
จริงฉันก็ซื้อเหล้าครึ่งขวดไปเลี้ยงตะไหมด้วยซ้ำ
แล้วตะไหมก็ยังมาท้าทายบอกว่ากูเป็นพ่อตำรวจนะ
ตำรวจไม่กล้ามาจับกูหรอกโอ้โหตอนนั้นเนี่ยป้าก็เจ็บใจมากค่ะ
แต่ว่าป้าบอกว่าเนี่ยมีดที่ตาไหมใช้ดีนะเนี่ยที่มันไม่คม
และอีกอย่างหนึ่งป้าใส่หมวกไว้ด้วยก็เลยไม่ได้เจ็บมาก
แต่ก็ไปเย็บแผลนะจ่ายค่ารักษาพยาบาลมาเลย
ตะไหม หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท ยี่สิบห้า สตางค์
แล้วสิ่งที่ป้าอยากรู้ว่าลูกตาไหมเป็นตำรวจจริงเหรอ
เราก็เลยถามป้าบอกป้าเดี๋ยวนะป้าเมาไหม
เพราะว่าตาไหมเขาหาว่าป้าเมาตาไหมไม่ได้พูดแบบนั้น
ซึ่งป้าเขาจะตอบมาว่ายังไงลองฟังป้าดูค่ะ
มันบอกเป็นพ่อตำรวจเออเดี๋ยวกูก็ไป
เขาอ้างว่าเขาเป็นพ่อตำรวจ เออ ตีหัวป้าเลย เออ

กูทำไมกูเพิ่งจะซื้อเหล้าไปครึ่งขวดนะ
ใช่แต่ป้าบอกแล้วไงว่าป้าไม่ได้เมา
ดื่มเบียร์มาแค่ครึ่งขวดจะเมาได้ไง
แต่ที่ตาไหมบอกป้ามาเสาสีเซาซีเรื่องอะไรฮะ?
คือตาไหมเนี่ยเขาเล่าแบบนี้เขาบอกว่าป้าน่ะ
เมาก่อนนะเมาเสร็จแล้วปั๊บเข้ามาที่บ้านตะไหม
มาชวนตาไหมดื่มเหล้าตาไหมบอกโอ๊ยไม่เอาไม่เอา
ออกจากบ้านไปไปได้แล้วไปได้แล้วพูดหลายรอบมาก
แต่ป้าไม่ยอมไปไง ใช่เหมือนก็จะชวนดื่มนั่นแหละ คือเซ้าซี้ให้ดื่ม
ไหมปฏิเสธสุดท้ายตาไหมไม่ไหวไง
ถ้ามึงไม่ไปกูจะเอามีดฟันหัวมึงแล้วนะนี่ขู่ป้าไปแบบนี้
แล้วป้าก็ทำท่าเหมือนกับแบบก้มหัวใส่ไปใส่มาฟันมาสิฟันมาสิ

ทีนี้ตาไหมก็เลยยอมรับว่าเอาจริงก็ยอมรับแหละ
ก็ฟันจริงแหละเดี๋ยวจะจ่ายให้นะคะเย็บแผล
แต่ฉันไม่เคยพูดเลยนะ

จะให้ผมไปนั่งเป็นเพื่อนเขา

ขยันขยออยู่ไหม ผม

ไม่ใช่ไม่ใช่โป๊เลยไม่ใช่โป๊เลย
ผมก็ถามว่าเฮ้ยไม่งั้นจะฟันหัวนะ

โบ๊ะเลย ไม่ได้โบ๊ะเลยแต่คือแกยื่นหัวมา แกยื่นหัวมาไง
จริงคือตาไหมแกก็ยอมรับไงว่าแกก็โมโหเหมือนกัน
เหมือนกับคนมาเล้าหลือคุณบุ๊คนึกออกใช่ไหม

ป้าแกน่ะมาชวนตาไหมดื่มเหล้าจริง
แต่ตาไหมแกเป็นคนไม่ดื่มเหล้าเอ้า
ป้ายังมาแบบอ้าวลองหน่อยสิสักหน่อยนึงสิแบบนี้
เดี๋ยวป้าต้องหาคนอื่นที่เขาพร้อมจะดื่มกับป้า

ค่ารักษาพยาบาลเดี๋ยวจ่ายให้
เมื่อกี้ป้าบอกว่าจ่ายไป หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท ยี่สิบห้า สตางค์ถูกไหม

แล้วที่เหลือพรุ่งนี้พรุ่งนี้เขาจ่าย

แนะนำป้านะไม่ต้องไปชวนคนอื่นไม่พอ
เลิกดื่มด้วยจะดีสุด นะคะ ค่ะ